ไม่ต้องสงสัยแล้วนะจ๊ะเพราะคุณแม่อ้ำพัชราภาค่ะ
เฉลยเองค่ะว่าแหวนที่นิ้วเนี่ยใครให้มาได้มายังไงนะคะ
คราวก่อนเนี่ยก็ไปส่องไอจีว่าเอ๊ะคุณแม่อ้ำเนี่ย
ฮ่องกงกับใครหรือเปล่านะคะเขาว่าจะมีไฮโซฟลุ๊กไปด้วยนะคะ
ก็ไปแอบส่องเลยนะว่าโอ๊ยจะใช่หรือเปล่า
แฟนคลับก็เดากันไปค่ะคุณแต่เรื่องนี้เรื่องใหม่มาอีกแล้วนะคะ
เรื่องแหวนเนี่ยเลยค่ะคุณหลายคนเห็นชัดเลยนะโอ้โห
แต่ว่างานนี้นะคะคุณอ้ำเนี่ยแคปชั่นนะคะ
บอกเฉลยเองเลยว่าแบบนี้กำลังเหอแหวนนิ้วชี้เลยค่ะ
แต่พี่คะนิ้วชี้อ้ำยาวสามารถใส่เพิ่มได้อีกนะคะ
แถมติดแฮชแท็กเจมส์พาวิลเลียนธุรกิจของฝ่ายชายด้วยนะคะ
แล้วก็ติดแท็กชื่อไอจีของไฮโซฟลุกวรุษไปอีกค่ะ
เป็นเห็นแบบนี้แล้วค่ะแฟนคลับตาลุกวาวเลย
ไม่รู้ว่านี่จะเป็นการเปิดตัวเบาหรือแค่สนับสนุนธุรกิจของเพื่อนสนิทกันแน่นะคะ
ดูสิคะคนนี่แค่สวมที่นิ้วชี้นะยังคือฮาสปาเข้าไปทะลุสองแสนไลค์ขนาดนี้
ไม่อยากจะคิดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าสวมแหวนที่นิ้วนางเนี่ยจะฮือฮาขนาดไหนค่ะ
แล้วก็หันไปส่องเฟซบุ๊คของฝ่ายชายกันบ้างนะคะ
ก็กำลังโพสต์ภาพโปรโมทแหวนพร้อมกับมือสวย
ที่ก็ไม่รู้นะคะว่าใช่มือของซุปตาเบอร์หนึ่งของเราหรือเปล่าค่ะ
แต่ที่มันเห็นชัดเจนเลยก็คือพอโพสต์ปั๊บนะคะ
เฟซบุ๊กก็โชว์สถานที่ทันทีว่าโพสต์จากฮ่องกง

ที่เดียวกันเลยที่เดียวกันเลยหรือเปล่าคะที่ไปกันมาเนี่ยแหละค่ะ
ในการแบบว่าโปรโมทนะการใส่แหวนที่นิ้วชี้ให้สวยงามมากขึ้น
คุณอ้ำก็ได้ร่วมแคมเปญก็ร่วมโปรโมทด้วยนะคะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวเราถามคุณแม่อ้ำอีกทีนึงแล้วกันนะว่า
ไปเที่ยวฮ่องกงมาจริงหรือเปล่า แต่ชอบตรงที่นิ้วชี้ของเขาเนี่ยใส่
ได้อีกหลายวงเพราะฉะนั้นส่งมาได้อีก
ส่งมาได้อยู่เรื่อยค่ะคุณ